คดียักยอกข้าวรัฐเสียเปียงนอนสังเต
แต่คนซื้อคอนโดถูกลอยแพ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกา